คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีคุณยายวัยเจ็ดสิบห้านะคะเป็นอัลไซเมอร์ ครับ
ก็อยู่กับลูกสาวแต่ว่าลูกสาวเนี่ยป่วยไม่สบายกินยาแล้วก็หลับไป
ขึ้นมาอ้าวแม่ไม่อยู่แม่ไปเดินอยู่ริมถนนแล้วก็ถูกรถชน
รถเขาอ้างว่าเขามองไม่เห็นครับชนเข้าไปเต็มเต็มเลยอะนะคะเนี่ย
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพสุวรรณภูมิเข้าไปตรวจสอบนะคะ
รถยนต์ชนคนเดินถนนจนเสียชีวิตที่ถนนสายบ้านดอนยางบ้านตังหมอง
หมู่สี่ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนางหอมสุวรรณธาดาอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ
สภาพศพใส่กางเกงเอวยืดลายผ้าถุงใส่เสื้อคอกระเช้าสีเขียว
แขนขาเนี่ยผิดรูปเลยกระโหลกศีรษะแตก
ทะเบียนกไก่บใบไม้เจ็ดเก้าศูนย์เก้าขอนแก่นก็อยู่ตรงนั้น
สภาพด้านหน้าฝั่งซ้ายเนี่ยมีร่องรอยการเฉียวชน
ชิ้นส่วนรถยนต์ยังตกอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
คนขับรถก็ไม่ได้หนีไปไหนรอให้การกับตำรวจ
คนขับรถชื่อว่านายสมภารสวัสดิผลอายุหกสิบเอ็ดปี
ก็บอกกับตำรวจว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
ไม่เห็นว่าคุณยายหอมเนี่ยเดินอยู่บนถนนเพราะว่ามันมืดมาก
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปคุยกับชาวบ้านตรงนั้นน่ะนะคะไปคุยกับในเหลี่ยมพาณิชย์
ซึ่งก็เผาถ่านอยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังว่าเห็นยายหอมเนี่ยเดินโซเซ
ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าวันเกิดเหตุ
ก็ถามว่าบ้านอยู่ไหนจะไปไหน
ยายหอมก็ตอบแค่ว่าบ้านอยู่บ้านหินกอง
แต่จำไม่ได้ว่าญาติเป็นใครชื่ออะไรไม่รู้จะเดินไปไหนนี่
เหลี่ยมบอกว่าก็เลยสงสารค่ะ
ก็เอานมให้เอาเครื่องดื่มเกลือแร่ให้กลัวว่ายายหอมจะหิว
พอช่วงเย็นใกล้ค่ำยายหอมเดินตรงออกไปทางถนน

เหลี่ยมบอกว่าก็กลัวเหมือนกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
ไปแจ้งตำรวจไปแจ้งสารวัตรหมู่บ้าน
ให้ไปประกาศตามหาว่าใครเป็นญาติของยายหอมเนี่ย

แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันมารับไปยังไม่ทันมาช่วย
เกิดอุบัติเหตุโดนรถชนเสียชีวิตซะก่อน
นะคะ สารวัตรเพิ่นก็มาจากอำเภอนั่นล่ะขี่มอไซค์มาฮอดนี่
เราก็เลยเอื้อนว่าจะเอาขึ้นรถยันเล่าตัวรถเนาะน้องคนประสาท

ถ่ายรูปไว้เนาะว่าสิลงเฟสไป
หาผู้นำทั้งหินกวางให้ประกาศเอามารับเอานะ

สารวัตรเพิ่นก็เปิดโทรศัพท์ให้ไอ้นั่นผู้ช่วยอดีตผู้ช่วยปีน่ะ
เบิ้งว่าหูจักคนคนนี้ป่ะมันบ่แมนว่าท่าน
เออมันก็เลยเบิ้งอยู่เห็นรถขั้นปีอับขั้นที่มันขั้นส้นนี่แหละ
จอดอยู่หันพอดีสันดินั่นมองเกินเหตุน่ะ
ส่วนลูกสาวของยายหอมค่ะนางสุรัตน์ทองหลงอายุสี่สิบเก้าปี
ก็คุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าเสียใจที่ไม่มีเวลาดูแลแม่
เพราะตัวเองก็ยากจนไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพ

เดือนนึงก็กลับบ้านได้แค่ครั้งเดียวอะค่ะ
ป่วยเป็นอัลไซเมอร์มาสี่ห้าปีแล้ว
ก็มีพี่สาวคอยดูแลแต่พี่สาวก็ป่วย
มีอาการทางสมองก็ดูแลแม่ได้ไม่เต็มที่
ก่อนหน้านี้เคยห้ามแม่ออกจากบ้านแต่ก็ห้ามไม่ได้
จะขังก็ไม่ได้อะนะคะก็ทำได้แค่พยายามให้แม่อยู่แต่ในบ้าน
แล้วก็พยายามให้แม่ท่องจำว่าบ้านแม่อยู่บ้านหินกองนะ
อยู่บ้านหินกองนะให้แม่ท่องอยู่แบบนี้
แล้วก็ฝากชาวบ้านในพื้นที่ว่าช่วยดูหน่อยนะ
เป็นหูเป็นตาให้หน่อยครั้งนี้ที่แม่หายออกจากบ้านไป
ก็ช่วยกันหานะแต่กลับมาเกิดอุบัติเหตุนี้ซะก่อนนะคะ
บ่มีกิน อ่าต้องผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่งไปประมาณเนี้ย ส่วนลูกสาวคนที่อยู่กับยายหอมนะคะ
นางสมบัติชัยสำโรงอายุห้าสิบสี่ปี
เขาก็บอกว่าตัวเขาเองป่วยมีอาการทางสมองมาหลายปีแล้ว
ก็ต้องไปรับยารักษาอาการทุกเดือน
ใช้ชีวิตแบบลำบากทั้งคู่ป่วยทั้งคู่
วันที่แม่หายตัวไปตัวเองกินยาเผลอหลับ
ตื่นมาอ้าวแม่หายไปแล้ว
เห็นอยู่ในป่า ป่าเนี่ยป่าอยู่คาลิปตัสไปบ้านตรงตรงที่เขาตายนั่นแหละที่เขาไปตายนั่นแหละ นั่นแหละ ก็ไปหายไปในป่าหลงบ้านกลับบ้านไม่ถูกหาตามหา ตามหาแล้วมีคนเจอก็บอกกันไปว่าคิวจะอยู่โน่นจะนี่ก็ไปรับเอาแกมาบ้าน
ก็ไม่เป็นไรนะตอนนั้นน่ะ

อันนี้ก็คิดว่าแกจะหายไปทั้งคืนเหมือนเมื่อก่อน
แต่ทีนี้ไม่ได้หายไปทั้งคืนแล้วหายไปทั้งชีวิตเลยทีนี้
แต่ว่าทางฝ่ายคู่กรณีที่ขับรถชนยายหอม
ก็ยังไม่ได้ติดต่อมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไร
แต่เบื้องต้นก็ไม่ได้หนีไปไหนให้การกับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ประกันอะไรเสร็จเขาก็จะมาช่วยเหลือทางครอบครัวยายหอมต่อไป อืม